ที่ลบบุรีค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งชอบดื่มกันทั้งคู่อ่า
สามีนี่ชอบดื่มเหล้าภรรยาชอบดื่มเบียร์
ก็อยู่กินกันมาสองปีแล้วนะคะเขาอายุห่างกันประมาณสักสิบปีได้
เพลินเมื่อคืนซื้อเหล้าและเบียร์มานั่งดื่มด้วยกัน
ตอนแรกก็ดื่มด้วยกันดีค่ะสักพักหนึ่งอยู่ทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
สามีนี่คือทำร้ายร่างกายเอาสายไฟฟาดเมียจนเมียนี่คือนอนนิ่งไป
เข้าใจว่าเมียหลับตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมคิดเลยค่ะ
เมียตายนะคะโอ้โห ตำรวจสภพัฒนานิคมลงพื้นที่ตรวจสอบ
เหตุคนเสียชีวิตในห้องเช่าที่ตำบลช่องสาริกาค่ะ ในห้องเช่า
เนี่ยพบร่างของนางสาวธิตาพาทาทรายวัยสามสิบหกปีนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่บนที่นอนแต่สภาพเนี่ยโอ้โหตำรวจตกใจเลย
ร่างกายใบหน้าแขนขาเบ้าตาซ้าย
เขียวช้ำไปทั้งตัวค่ะปากก็บวมเจอเลย
ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้ว
ในที่เกิดเหตุนอกจากผู้ตายแล้วเนี่ยยังมีสามีของผู้ตายคือนายจักรายุทธนะคะอายุยี่สิบแปดปี
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุนั่นแหละแต่เขาพลั้งมือ
เนี่ย เสื้อสีเทาเนี่ยค่ะก็นั่งให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ยังวกไปวนมาอยู่กับสิ่งที่พูด นายจักรายุทธบอกว่า เขากับภรรยาอายุห่างกันเกือบสิบปี
แต่ก็อยู่กินด้วยกันที่ห้องเช่านี้มาสองปีแล้วต่างคนต่างทำงานคนละที่
เมื่อวานเนี่ยซื้อทั้งเหล้าและเบียร์มานั่งดื่มด้วยกันเพราะตัวเขาชอบดื่มเหล้า
ส่วนเมียเนี่ยชอบดื่มเบียร์ ดื่มไปได้ เซตแรก เขาก็นอนนอนกับภรรยาก็มีอะไรกันอะ
เสร็จปุ๊บลุกมาดื่มกันต่อก๊อกสองแต่ไอ้ก๊อกสองเนี่ยแหละค่ะไม่รู้อีท่าไหน
อยู่อยู่ก็ทะเลาะกันเรื่องหึงหวงขึ้นมาเขาบอกเขายอมรับเลยว่าเขาเกิดอารมณ์ชั่ววูบแล้วพลั้งมือจริง
พลั้งมือของเขาทำอะไรบ้าง ทุบ ตี เตะ ต่อย เอาสายไฟเนี่ยไล่ฟาดตามแขนตามขาตามตัวภรรยาจนภรรยานิ่งไปเลยค่ะ
เขาก็เข้าใจว่า สงสัยเมาหลับ ก็ปล่อยให้นอนและเขาก็ล้มตัวลงนอนข้างเมีย
ตื่นเช้ามาเอ๊ะเมียไม่ตื่นสงสัยจะเมาหนักเมื่อคืนไม่เป็นไรไม่ปลุกออกไปซื้อกับข้าวกะว่าเดี๋ยวสายกลับมาเมียตื่นพอดีจะได้มานั่งกินข้าวด้วยกัน
กลับมาถึงห้องเอ๊ะสายแล้วทำไมเมียยังไม่ตื่นอีกอะเลยไปปลุกจะเรียกมากินข้าวอ้าว ปลุกไม่ตื่นแล้วค่ะเมียตายค่ะ
เขาตกใจมากก็เลยให้เพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัย เจ้าของห้องเช่าแล้วก็พี่สาวผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าเออสองคนนี้เขาก็อายุห่างกันเกือบสิบปีก็จริงอะ
แต่ที่ผ่านมาเขารักกันดีนะก็เป็นคนดีทั้งคู่รักกันดีทั้งคู่ ก็เชื่อว่า ไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าหรอกน่าจะเมาแล้วก็ขาดสติ
ติไปอะ สองปีกว่า นิสัยใจคอเขาเป็นไง
ดีนะเขาพูดเพราะเขาพูดเพราะพูดเนี่ยไม่เคยช้ำเลยเรียกนี่คุณครูสวัสดีตลอดทั้งผัวทั้งเมีย
มันอาจจะแบบคงพังมือเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาตายเพราะว่าโดนอันนี้หรือเปล่า
บางทีอาจจะแบบมันอาจมีโรคประจำตัวเพราะแอมอะมันก็มันก็กินเป็นคนกินเหล้ากินเบียร์ อะ
ก็สอดคล้องกับการสอบสวนของตำรวจนะคะ
ที่บอกว่าชนวนเหตุก็น่าจะเกิดจากความหึงหวงนี่แหละ
จนทำให้สามีเนี่ยเมาขาดสติแล้วก็พลั้งมือทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตนะคะ
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพพัฒนานิคม
ก็คุมตัวนายจักรายุทธ์ไปสอบปากคำนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ได้มีการส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลเพื่อผ่าพิสูจน์ตามขั้นตอนแล้วนะคะ